สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงเที่ยงนี้ในไทยรัฐบันเทิงกับ
หล่อมาดเข้มอย่างเต้ยพงศกรนะคะต้องบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีทองของหนุ่มเต้ยจ
เพราะว่ามีงานละครรุมติดต่อเข้ามามากมาย
แต่ก็ไม่วายเจอกระแสสกัดดาวรุ่ง

ปล่อยภาพร่วมเฟรมกับสาวนอกวงการ
งานนี้หนุ่มเต้ยจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
แทนพระเอกเนื้อหอมอีกคนของวงการแล้วนะคะ
สำหรับพระเอกหน้าไทยเต้ยพงศกร
ที่ปีนี้งานละครรุมอย่างต่อเนื่อง
แววมาว่าแฟนละครจะได้ชมผลงานผ่านจอกันจนตาแฉะ
แต่ดูเหมือนเจ้าตัวจะโดนสกัดดาวรุ่งเบา
หลังจากที่มีมือดีปล่อยภาพถ่ายร่วมเฟรม
กับสาวนอกวงการเมื่อวันเกิดที่ผ่านมา

อาจจะกระทบกับความนิยมอยู่ไม่น้อยค่ะ
เนื่องจากหนุ่มเต้ยนั้นไม่ค่อยที่จะมีข่าว

ล่าสุดนักแสดงหนุ่มก็ได้ชี้แจงว่า
ซีเรียสและมองว่าการมีข่าวกับสาวนอกวงการ

ยืนยันว่าสาวที่เป็นข่าวอยู่ด้วย
สถานะเป็นแค่เพื่อนยังไม่เลื่อนเป็นคนรู้ใจค่ะ
ก็ไม่มีอะไรครับแฟนคลับก็เหมือนเดิมครับ

ชอบเราที่ตัวเราเป็นเราความเป็นเต้ยเต้ยเป็นเต้ยครับ

เราเองก็บอกตรงว่าเราก็ยังคุยเป็นเพื่อนกันอยู่ครับ
เดี๋ยวไปไหนมาไหนก็คงได้เห็นรูปคู่กันแหละครับ

มันก็สามารถถ่ายรูปลงได้อย่างปกติครับ

เราก็ต้องมีกำลังใจของเราด้วยครับ
ช้คำว่าแฟนไหมคะเต้ยหรือยังไม่มีไม่มีการพัฒนาใดๆทั้งสิ้นตอนนี้โอ้ยยังครับยัง

แม่ผมบอกแต่งงานสามสิบห้านู่นแหละครับ
ปีหน้ามาสี่สิบครับประมาณนี้เลย